กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันนะครับ
มาดูครับว่าจ๋อยเลยโดนดุ
นี่เป็นยังไง ใช่ค่ะคราวนี้เนี่ยแอบหนีแม่ไป

คือเขานิ่งมากอะที่นิ่งนี่คือจ๋อยหรือพยายามทำตัวให้นิ่งว่าแบบ

เนี่ยค่ะเป็นคลิปของสองตูบนะคะ
ที่เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าคีตะวันเจิมสุวรรณนามวง
เขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนแคปชั่น

บอกว่าจิตใจมันทำด้วยอะไร
วันหยุดของข้าชวนกันออกไปแตะขอบฟ้า
โดยหารู้ชะตากรรมหลังจากคลิปจบไม่
ถ้าเขาไม่กระพริบตาปิ๊บเนี่ย

ค่ะ ซึ่งน้องตูบสองตัวนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ในน้ำแบบนิ่งเลยแล้วดูเนื้อตัวมันสิ
มอมแมมมากคือกำลังฟังแม่ดุ

คือสีหน้าที่มันเหมือนกับว่ามันรู้

ก็เลยแบบยืนนิ่งแบบนี้ค่ะ
พอดูไปแล้วก็อดขำไม่ได้นะคะ
คือหลายคนชอบความน่ารักของน้องหมาสองตัว

ต้องเจอทีเด็ดของแม่แน่เลย
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพ
รูปภาพตอนที่อาบน้ำเสร็จแล้ว

เออเนี่ยครับคุณผู้ชมส่งมา

ในใจเขาคงคิดว่าพลางตัวดีกว่า

กั้นหายใจไม่ให้แม่มองไม่เห็น